เรื่องที่จะพาไปดูวันนี้ยังไม่มาเลย

ก็ต้องมาแหละถ้าไม่มาก็ไม่ใช่ตลอดข่าว ไม่ใช่ตลอดข่าว
ถูกต้องค่ะเจ้าเหลือมตัวนี้แสบอีกแล้ว
เพราะว่ามันแอบเลื้อยเข้ามาเขมือบไก่

แล้วเจ้าของฟาร์มเนี่ยเขาไม่ธรรมดาด้วยนะ

มาช่วยกันจับเหลือมตัวแสบกันที่ฟาร์มไก่ชนอาจารย์เด็ดดวง
อยู่เลขที่หนึ่งสามหกหมู่สามตำบลโพรังนกอำเภอโพทองจังหวัดอ่างทอง
เนี่ยคุณเจ้าเหลือมเนี่ยมันแสบมันแอบเลื้อยเข้ามากินไก่ตัวใหญ่อะ
อย่างที่บอกเจ้าของฟาร์มเขาไม่ธรรมดาเพราะว่า
เขาคือดาบตำรวจภูมิภาคสิงลา เจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรสภ.วิเศษชัยชาญ
แบบนี้ต้องไปเข้ากรงแล้วไม่กัดป่าแน่นอนเจ้าเหลือม

กินไก่ตำรวจไปเนี่ยดาบตำรวจภูมิพัฒน์เนี่ยเขาเล่าให้ฟัง

เขาบอกว่าเขาได้ยินเสียงไก่ร้องร้องยังไงคุณชนะ

เขาเดินมาดูปรากฏว่าโอ้อย่างที่เราเห็นเมื่อกี้เลยอะพบเจ้าเหลือม
นอนพุงป่องตีพุงอยู่ข้างเล้าไก่ชน อุ้ยดูสิ
โอ้โหแล้วก็พบเรื่องที่น่าเศร้า

แม่ไก่ชนราคาเจ็ดพันบาท

ต้องสืบเลยหายไปไหน
คาดว่าน่าจะอยู่ในท้องของเจ้าเหลือมเรียบร้อยแล้วค่ะ
แล้วก็ยังมีแม่ไก่ชนอีกตัวนึงด้วยนะ
ที่ได้รับบาดเจ็บอยู่อะค่ะ
สงสารน้องไก่มากเลย
หลังจากนั้นดาบตำรวจบอกถึงฉันจะเป็นตำรวจ

แล้วก็เลยรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยจับหน่อย

นี่เลยต้องคนนี้หญิงแกร่งแห่งเมืองอ่างทอง
ถูกต้องกู้ภัยสาวค่ะ
เธอเข้ามาช่วยจับงูเหลือมถึงในล้าว
แล้วระหว่างที่จับเจ้างูเหลือมคุณดูท่าทาง

ก็คือต่อสู้กันอยู่พักนึงใช้คำนี้แล้วกันนะ
มันก็พยายามจะแบบสู้สุดฤทธิ์

โอ้โห โอ้โหเอาหางรัดคอแล้วอะค่ะ

นั่นแหละสุดท้ายนะพี่กู้ภัยสาวสุดสตรองคนนี้
เขาก็เอาตัวเจ้าเหลือมออกมาได้ทั้งที่มันรัดอยู่อะ

เดินไหนรัดแล้วออกมาด้วยกันเลย

แล้วพอออกมาก็คลายค่ะเจ้าเหลือมมันก็คลายออก

ความยาวก็ประมาณสามเมตรนะคะ

ก็คือเขมือบแม่ไก่ชนไปแล้ว

ก็เดี๋ยวเขาจะนำเจ้าเหลือมตัวนี้

มันเข้ามากินไก่

ฝากเตือนหน่อยนะเห็นเขาจับอย่างเชี่ยวชาญ

คือคุณพี่กู้ภัยคนนี้เขาเก่งมาก
การจับงูถ้าเกิดว่ามีงูที่จังหวัดอ่างทองเราจะเห็นเขาไปจับทุกที่เลย
ก็ต้องแบบโอ้โหขอบคุณคุณพี่เขาด้วย